คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะมีรถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งสีดำนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่ามันดูแปลกเหมือนบรรทุกของหนัก
เรียกให้หยุดเพื่อตรวจค้นไม่ยอมหยุดค่ะขับหนี
ตำรวจก็ต้องไล่ล่านะคะคือจากชุมพรไปจนถึงสุราธานีสุดท้าย
ไปจนมุมคุณผู้ชมค่ะแล้วผิดกฎหมายจริงจริงของกลางเนี่ย
โอ้โหยาบ้าสองล้านเม็ดพี่อุ๋ย สองล้านเม็ดค่ะ สองล้านเม็ด
จอดซ้ายฟอร์จูเนอร์สีดำจอดซ้ายครับผม คันทุลีนี่คันทุลี จอดซ้ายนะจอดซ้ายนะจอดซ้ายนะ
โอเค ถอยไป ถอยพี่ ถึงให้ถึง ให้ถึง ถ่ายกันมาตอนนี้ไปก่อน ส่งมา นั่ง
คือหนีแล้วไปทางตันพอดีหนีต่อไม่ได้แล้ว
ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นยาบ้าเยอะมากสองล้านเม็ดแล้วก็มีผู้ต้องหาสามคนนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะบอกให้หยุดจอดซ้ายจอดซ้ายเข้าข้างทางเขาไม่หยุดนะคะ
จากชุมพรไปจนถึงท่าชนะสุราธานีแล้วมันเป็นช่วงสะพานกำลังซ่อม
ก่อนข้ามทางรถไฟท่าชนะ

เป็นผู้ต้องหาผู้ชายสองคนผู้หญิงคนนึงค่ะ
ยาบ้าเยอะมากสองล้านเม็ดอยู่ในถุงสีดำ
ก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำนะคะ
ในเพชรอายุยี่สิบเอ็ดหนึ่งในผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาเป็นคนกรุงเทพ
จะไปหาลูกที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เขารับจ้างขนยาเสพติดค่ะคุณผู้ชมเนี่ย

จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จะไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอท่าสารา

เขานัดส่งยาเสพติดกันที่ไหนรู้ไหมคะ

ขอไม่พูดชื่อวัดก็แล้วกันเพราะว่าวัดเขาไม่เกี่ยวเนาะ
แต่นัดส่งยาเสพติดกันสองล้านเม็ดที่วัดนะคุณผู้ชม
ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่ารู้แค่ว่าเดี๋ยวจะมีผู้หญิง

รับจ้างขนยาเสพติดครั้งที่สามแล้ว ได้ค่าจ้าง สี่หมื่น บาทต่อครั้ง

ยาบ้าเป็นล้านเม็ดโทษหนักมาก
ได้ค่าจ้างครั้งละสี่หมื่นเนี่ยค่ะ

คอยบอกว่าเอ๊ะเส้นทางข้างหน้ามีด่านไหมอะไรยังไง
หลบไปเส้นทางไหนคือมีรถขับนำก่อน
แล้วตัวเองก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาสองปี
แล้วดูสิคะมารับจ้างขนยาเสพติดอีก

ติดตัวไหมเราอะ เออเคยมีคดีไหม อ่าคดีอะไร จำหน่ายเออก็แค่นั้นแหละเรา จำหน่ายเหมือนกัน น้องมีไหม พี่หวาน พี่หวานเข้ามาใช่ไหม จำหน่ายครับ ไม่ไม่ไม่นึกว่าเข้ามา ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า

คุมตัวส่งตำรวจสพท่าชนะ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

แล้วก็ดูท่าทีอายุก็ไม่ได้เยอะอะไรมากใช่ไหม
คนหนึ่งยี่สิบเอ็ดแล้วผู้หญิงดูเหมือนยังอายุน้อยอยู่อะ